ชาวบ้านเนี่ยกลัวผู้ชายคนนี้กลัวทำไมอะ

ไปยิงหนังสติ๊กใส่บ้านเขานะครับ
นี่แหละครับกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งจับภาพขณะที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยครับปั่นจักรยานมาปาแล้วปึ้งเข้าให้ นะครับ
ปั่นจักรยานมาปั๊บแล้วก็เอามือปลาหินใส่หลังคาบ้านเขาเสียงดังสนั่นเลย
เหตุเกิดสองทุ่มนะครับสองทุ่มครึ่งแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ต่อมากล้องวงจรปิดของบ้านหลังเดียวกันนี่แหละคุณผู้ชมครับก็ปรับจับภาพผู้ชายคนนี้ได้อีกคือคิดว่าเป็นคนเดิมนี่แหละ
สวมเสื้อสีดำกางเกงยีนนะครับที่ศีรษะมีมีคาดไอ้ไฟส่องกบด้วยนะ
ปั่นจักรยานนะครับมาจากอีกทางหนึ่งคราวนี้แล้วก็มีเสียงวัตถุนะครับพุ่งกระแทกตัวบ้าน
แล้วเขาก็ยังนะครับถอยถอยถอยจักรยานกลับมานะครับแล้วก็ใช้หนังสติ๊กนี่นี่นี่นี่นะครับ
เล็งยิงใส่บ้านอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาสองครั้งแล้วนะ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากเจ้าของบ้านนะครับอยู่ตะบนบ้านแจ้ง
อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีคนสูงอายุเป็นผู้ชายอายุแปดสิบแล้ว
แล้วก็ผู้หญิงท่านก็อายุเจ็ดสิบสองแล้วอาศัยอยู่ด้วยกันอยู่กันสองคนแปดสิบอยู่กับเจ็ดสิบสอง นะครับวันนี้ทีมข่าวนะครับ
ไปพบกับคุณยายอ่อนตาท่านอายุเจ็ดสิบสองที่ผมว่าคุณยายพานักข่าวไปดูเลยนี่ฮะชี้ชี้
นู่นนู่นร่องรอยความเสียหายกระจกหน้าต่างและประตูหน้าบ้านแตกครับนะครับ
เป็นฝีมือรู้ด้วยนะของนายสุรพลมูลมานัทอายุสามสิบเอ็ดปีคุณยายเล่าบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุ
แต่ส่วนมากจะเป็นช่วงที่นายสุรพลเสพยาเข้าไปจนหลอนแล้วทะเลาะกับพ่อกับแม่เขา
แล้วก็ปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านก็คว่างปลาหินมั่งยิงหนังสติ๊กเข้ามาในบ้านมั่ง
ยายกับตาภาวะนอนไม่หลับหรอกคุณนักข่าวพอรุ่งเช้าก็บอกให้ลูกชายเนี่ยนะครับที่อยู่ต่างหมู่บ้านเนี่ย
โอ้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่สิแต่ทำไมทำไมคุณยายบอกเรื่องมันเงียบอะ
ล่าสุดนะครับตำรวจสภอาจสามารถนะครับก็ไปจับนายสุรพลได้ที่บ้านเขาอะนะแล้วแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ข่มเหงคุกคามหรือทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนรำคาญฝากขังศาลจังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ